ส่วนประเด็นข่าวอื่นเนี่ยนะคะในเบรกนี้ยังมีให้ได้ติดตามกันค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าปลายปีแบบนี้คนไปเที่ยว

หรือไม่ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดี
อันไหนที่มันเสื่อมมันก็ต้องซ่อม

คุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีและอยู่บ้านคนเดียว

คือคุณยายแกก็พยายามที่จะหนีเอาตัวรอดนะ
แช่อยู่ในอ่างน้ำที่มันก่อปูนมา

คุณยายพยายามเอาตัวรอดแล้วไงคุณทุกวิถีทาง
ท้ายที่สุดค่ะคุณยายสำลักควันจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลย

อยู่ที่ตลาดเก่าบ้านสร้างอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น

ซึ่งห้องริมสุดเนี่ยห้องสอง
ไฟมันไหม้จากชั้นล่างแล้วก็ลามขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ
ในการฉีดน้ำสกัดกว่าเพลิงจะสงบได้
ทีนี้พอเพลิงสงบแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบข้างในค่ะ
ข้างในอาคารโดนไฟเผาจนมันเสียหายเกือบทั้งหมดเลย
แล้วพอเข้าไปดูในห้องน้ำชั้นล่าง
ไปเจอร่างของนางพยาวโกมลอายุเจ็ดสิบสองปีที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
สภาพตอนที่ไปเจอนะนอนแช่อยู่ในอ่างน้ำ
ที่เขาก่อปูนแล้วก็รองน้ำใส่แขนโผล่ขึ้นมา
แล้วตามร่างกายตามเนื้อตัวโดนไฟไหม้
ทั้งบริเวณแขนบริเวณใบหน้า
ทีนี้ก็ไปสอบถามน้องชายของคุณยายพยาวนะคะ
น้องชายบอกว่าอยู่บ้านหลังไม่ไกลจากกันมากนัก
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้พี่สาวอยู่คนเดียว
พี่สาวมีลูกด้วยนะลูกก็บวชเป็นพระอยู่ต่างจังหวัด
ตอนที่เกิดเหตุพี่สาวก็นอนอยู่ข้างล่างตามปกติ
แล้วก็มีคนร้องตะโกนบอกคือมาบอกน้องชายเนี่ยค่ะ
ว่าบ้านพี่สาวถูกไฟไหม้
คิดว่าพี่สาวน่าจะหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง
เพื่อไม่ให้ไฟมันมาคลอกตัวคือลงไปแช่อยู่ในอ่างน้ำ
แต่ทีนี้ควันมันเยอะค่ะคุณผู้ชม
อาจจะทำให้สำลักควันแล้วก็เสียชีวิต

ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ

ที่กาลสินไฟไหม้บ้านสามหลังเลยค่ะ

อยู่ในพื้นที่บ้านสาที่หมู่เจ็ดตำบลคลองขาม

ไฟไหม้บ้านหลังแรกก็คือบ้านเลขที่สองเก้า
ของนายบุญมาภูจัตุอายุเจ็ดสิบปี

ของนางนงยาวภูจตุอายุห้าสิบเก้าปี
และหลังที่สามคือบ้านเลขที่หนึ่งสอง
ของนางศรีภูจตุอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ทั้งสามหลังเป็นญาติกันหมดเลย

พอเห็นไฟไหม้แบบนี้ต้องหนีตายกันออกมา
แต่ว่าไฟมันก็ไปไหม้ทรัพย์สินต่างจนได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่หลังจากที่เห็นไฟไหม้แล้วมาช่วยดับเพลิง
ใช้เวลาประมาณอยู่ชั่วโมงนึง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เจ้าของบ้านหลังที่สองบอกว่าช่วงประมาณตีสี่๓๐

แล้วเห็นบ้านญาติกันเนี่ยคือบ้านนายบุญมาโดนไฟไหม้ทั้งหลัง
ทีนี้นางนงเยาเจ้าของบ้านหลังที่สองเห็นแบบนั้น

ปรากฏว่าไฟเนี่ยจากบ้านของนายบุญมามันก็ลามมาที่บ้านนางนงเยาอย่างรวดเร็วค่ะ
สิ่งที่นางนงเยาหยิบมาได้อย่างเดียวคือแค่กระเป๋าสตางค์
แล้วตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุนะคะ
แต่ว่านายบุญมาที่เป็นเจ้าของบ้านต้นเพลิง
เขามีอาการป่วยทางจิตทานยาเป็นประจำ
ชาวบ้านก็เลยคิดว่านายบุญมาเนี่ยอาจจะไปก่อไฟผิงช่วงกลางค่ำกลางคืน
แล้วไม่ได้ดับไฟก็เลยเป็นสาเหตุให้เกิดไฟไหม้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
หรือว่าอาจจะเกิดจากการก่อไฟผิง
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ต้องไปสอบสวนเจ้าของบ้านดูสิคะ
มันวอดไปทั้งสามหลังไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นที่ประเมินประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ